กลับไปอยู่ในช่วงสุดท้ายของแม่บ้านพารวยของเรานะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นธุรกิจของขนมไทยค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วคุณคิมสอนเราแล้วนะคะว่าขั้นตอนวิธีการในการทำขนมกล้วยทำอย่างไร

กันออกมาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ

ค่ะก็มีขั้นตอนแรกนะคะ

เราต้องขูดยังไงบ้าง

กะน้ำหนักให้มันพอดีมือนะคะ
ถ้าเส้นใหญ่เกินไปทานแล้วมันก็จะ

อ๋อเราก็นึกว่าก็ขูดไปไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูนะคะแล้วให้คุณคิมบอกว่าโอเคไหม อันนี้เบาไป อันนี้เบาไปเปล่าอะ

ต้องให้มันไม่เป็นเส้นเป็นเส้นบางค่ะไม่เป็นแพร่

ใช่ แม่ทำผิดอันนี้เป็นแพรไป
เออเอออุ้ยตายแล้วดูน้ำเสียงได้ยินไหมฮะนี่ขนาดไม่ได้เงยมอง
ยังเห็นความร้ายของลูกเลยค่ะ อืมประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ไหมคะ คุณแม่ทำให้ดูเป็นกุลสตรีไทยนิดนึงค่ะ นี่ไม่เหมือนเหรอนี่
สุดของชีวิตแล้วนะ พับเพียบค่ะแม่ พับเพียบเรียบร้อยค่ะแม่ขา ก แล้วหงายอย่างนี้ด้วยนะพับแม่ ได้ค่ะ ลัวโต๊ะพังอะ โอ้แล้วอย่างนี้เราต้องแบบขูดจากข้างนอกเข้ามาข้างในอย่างนี้หรือว่าขูดจากจุดไหนคะ จริงๆเราขูดจากข้างบนเนี้ยค่ะ
โอ้ผิดหมดเลยคุณผู้ชมค่ะผิดหมดเลย อ๋อ ผิดทุกอย่าง เลย เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เกาเบา
อ๋อ ค่ะ เหมือนเกาอะ ไอเราก็ ออกแรงขูด นึกว่าแรง ถ้าแรงแรงแรงมันจะเป็นแผล แม่แรง นี่แม่แรง นี่ไง

ต้องบอกเลยว่าการขูดมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ขนาดคุณแม่ท็อปของเราก็ยังพลาดไปขูดแรงๆเลยนะเนี่ย
ซึ่งมะพร้าวที่ใช้นั้นต้องเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆแบบนี้เท่านั้นถึงจะทานแล้วอร่อยนะคะ
พอได้มะพร้าวที่ต้องการแล้วก็ถึงคิวของแม่บ้านอ๋อม ที่ต้องโชว์ฝีมือการคลุกเคล้าทำไส้ขนม
โดยการเอามะพร้าวฝอย น้ำตาล เกลือ และงา มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
แค่นี้ก็ได้ไส้ขนมแล้วล่ะค่ะ
เมื่อยแขนเหมือนกันนะคุณคิมเนาะ ค่ะ
ออกกำลังกายไงแม่ ชิม ชิมชิม
กลมกล่อมเจ้มจน เติมอะไรไหมคะ?
อร่อยแล้วอะอร่อยแล้วใช่ไหมแม่เอามา ไม่เอากำลังขูดมะพร้าว
ไม่ใช่เอามะพร้าวมาให้หนูไง
อร่อยแล้วอะแล้วพอเสร็จแล้วเอานี้เอามาทำอะไรคะ

ประกอบร่างอะงั้นตาไอซ์ทำประกอบร่าง โอเค
ไออภิสดาทำประกอบร่าง เดี๋ยวพี่เกาคน ประกอบ

คือเป็นลูกเล็กแล้วก็เสียบมา
อ่าเรียบร้อย อาทิตย์อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
ส่วนแบบที่สองก็คือทำเป็นเบอร์เกอร์
ก็คือใช้ไส้ที่ทำไว้
พิษเอาให้ดีนะเสียบอย่างเดียวนะ

จ๊อบแจ๊บได้ยินเสียงในปากแจ๊บอย่างนี้แม่

นางชอบกินกล้วย อืม

เสร็จเรียบร้อยแล้ว

มียังไงอีกคะแล้วนี่เราต้องใส่อะไรไหม แบบทรงแฮมเบอร์เกอร์ไง ใช่ค่ะ
ก็เอานี้ใส่เป็นไส้อยู่ตรงกลาง
ขั้นตอนก็แค่เอาไส้ขนมที่แม่บ้านท็อปและแม่บ้านอ๋อมบรรจงสรรสร้าง
มาใส่เป็นไส้ขนมกล้วยเบอร์เกอร์แบบนี้นั่นเอง
คะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยต้องบอกว่าตอนนี้ นอกจากเราจะได้เห็นความงามนะคะ
ของขนมไทยในรูปลักษณ์ที่ใส่ไอเดียเข้าไปแปลกตาแล้วสิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือรสชาติอร่อยมากเลย
ใช่แล้วเนอะต้องบอกว่าเราเดินทางมาจนถึงช่วงท้ายรายการ
อยากจะให้คุณคิมค่ะช่วยแนะนำข้อคิดดีในการทำธุรกิจขนมไทยหน่อย
ว่าตอนนี้คือต้องบอกแม่ค้าคนไทยหลายคนนะที่ขายตามตลาดเริ่มท้อเหมือนกันเนาะ
ทำออกมามันก็ล้นตลาดเออแล้วเดี๋ยวนี้คนไทยเองก็ไม่ค่อยให้ความสนใจกับขนมไทยเท่าไหร่

ค่ะคืออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าทำออกมาแล้วมันล้นตลาดใช่ไหมคะ
ก็คืออยากให้เรานึกก่อนว่าเราทำอะไรได้ดีแล้วก็ทำตัวนั้นที่ทำได้ดีทำเต็มที่เลย
คืออย่าไปมองคนอื่นว่าเขาทำอะไรแล้วมันขายดีค่ะ
แล้วก็ทำทำเหมือนกันไปหมดเลยสิบล้านก็ขายเหมือนกัน
คืออะไรทำได้ดีก็คือทำให้เต็มที่แล้วก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปนิดนึง
มันก็จะได้มีสิ่งที่แปลกใหม่เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค
ไม่ต้องคอยวิ่งตามกันขายอะไรก็ขายเหมือนกันไปหมดเลย

ค่ะแล้วก่อนจากกันในวันนี้นะคะให้คุณคิมค่ะฝากร้านดีเสิร์ตได้เลยว่าจะติดต่อยังไง
อยากสั่งมาจัดงานหรือว่าอยากซื้อมาลองชิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ติดตามดีเสิร์ตได้ทางเฟซบุ๊กนะคะ
ขึ้นให้เลยข้างล่างนี้เลย นะคะ ก็ต้องไปติดตามกันดูนะคะ
วันนี้คุณอิมขาต้องบอกว่าเราเองนอกจากจะได้อร่อยแล้วก็ได้แรงบันดาลใจไปพร้อมกับคุณผู้ชมด้วยเนาะ
ต้องขอบคุณคุณคิมมากเลยนะคะที่มาส่งต่อแรงบันดาลใจ
แล้วก็พลังใจให้เราได้ลุกขึ้นมาทำธุรกิจกันได้
สำหรับคุณแม่บ้านท่านอื่นด้วยขอบพระคุณมาก
ก่อนจะลาจากกันนะคะคุณคิมใจดีมากเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าจะมีเซ็ตขนมหมี่กรอบมาแจกให้อร่อยกันถึงห้ารางวัลเลยค่ะ
ใครที่สนใจนะคะอยากลองชิมนะคะรสชาติพูดเลยนะ
เมื่อกี้ชิมไปแล้วอร่อยมากเลยนะคะ
วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ อร่อยมาก ชิมสิชิมสิ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อร่อย กิน

ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยมากชิมสี่ชิมสี่